คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่สื่อในโปรตุเกส
รายงานข่าวเอาไว้นะคะว่าเมื่อวันที่เจ็ดมีนาคมที่ผ่านมา
ที่ชายหาดแห่งหนึ่งนะคะอยู่ดีมีสุนัขไปคาบถุงพลาสติก
ที่ถูกทิ้งไว้ที่ริมหาดแล้วในถุงพลาสติกนั้นมีหัวคนอยู่
ทีนี้จากการตรวจสอบพบว่าผู้เสียชีวิตเป็นหญิงสาวชาวไทยนะคะ
ที่ชื่อว่านางนัชยาเจนจบอายุสี่สิบเอ็ดปีเป็นชาวจังหวัดสุรินทร์
ซึ่งเธอไปเปิดร้านนวดที่โปรตูเกตแล้วก็จับกลุ่มผู้ต้องหาเอาไว้ได้
เป็นหญิงสาวชาวไทยเป็นเพื่อนกันนี่แหละค่ะไปทำงานร้านนวดด้วยกัน
คาดว่าสาเหตุก็คือเป็นปมเรื่องเงินหนึ่งหมื่นยูโรที่ไปลงทุนทำร้านนวดด้วยกัน
เบื้องต้นผู้ต้องหาถูกควบคุมตัวเอาไว้แล้วนะคะ
แต่ยังไม่ยอมบอกว่าชิ้นส่วนศพชิ้นส่วนอื่นอยู่ตรงไหน

เจอแต่ศีรษะค่ะแต่ตำรวจบอกว่าไม่น่าจะทำคนเดียว
ตอนนี้ก็เลยตามตัวสามีของผู้ต้องหาที่เป็นหญิงสาวชาวไทยคนนี้

หนีไปคาดว่าจะหนีมาเมืองไทยด้วยนะเป็นชาวปากีสถาน
ทีนี้ค่ะสิ่งที่น่าเศร้าเข้าไปอีกนะคะก็คือ
นักข่าวของเราเนี่ยไปที่บ้านของผู้เสียชีวิตนะ
ที่บ้านตะเคราะห์อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ไปเจอกับญาติญาติ
ญาติญาติก็เลยเล่าให้ฟังว่าพ่อของผู้เสียชีวิต
ทราบข่าวลูกว่าลูกเสียชีวิตอาการสุดหนักแล้วเสียชีวิตไปด้วยอะค่ะ
นักข่าวของเราไปพบกับนางเสยเจนจบอายุเจ็ดสิบหกปี
และนางสมหวังใจงามอายุสี่สิบหกปี
เป็นแม่และพี่สาวของผู้เสียชีวิตแล้วก็ไปเจอยาดนะคะ
ยังอยู่ในอาการโศกเศร้าเพราะว่า
เสร็จจากงานชาปนกิจศพ
ในเมียดเจนจบอายุแปดสิบหกปี
ซึ่งเป็นพ่อของหญิงสาวที่เสียชีวิตในโปรตูเกตนะคะ

แต่พอรู้ข่าวว่าลูกสาวเสียชีวิตอาการซุดเลย
แล้วเสียชีวิตเมื่อสิบสี่เมษายนที่ผ่านมา
ญาติญาติเนี่ยนะเปิดเผยทั้งน้ำตาเลยว่าครอบครัวรู้ข่าวการเสียชีวิต
สถานทูตไทยเขาแจ้งมาสถานทูตไทยในโปรตูเกตนะคะ
แจ้งผ่านอบตช่างปี่
พอรู้ข่าวปุ๊บโอ้โหคุณพ่อของหญิงสาวที่เสียชีวิตเนี่ยนะ
สุดหนักเลยส่วนคุณแม่ก็ร้องไห้ตลอดเวลา
ครั้งสุดท้ายที่ได้พูดคุยกันกับผู้เสียชีวิตก็คือ

หลังจากนั้นก็ไม่ได้คุยกันอีกเลยอะค่ะ
ดูพ่อดูแม่ให้ดีนะทำไม ที่ทำทางบ้านเขาทำอะไรเขาทำบุญหลวงตาวอน
เออพี่ ถวายพระไตรหนูหน่อยนะ พี่ไม่มีเงินโอ้อยู่บ้านไม่มีเงินนะ
พี่ไม่มีเงินไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวหนูจะส่งไปให้พี่เองอย่างนี้เขาก็ส่งมา
พอวันที่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดไปรับเงินเขามาหนูก็ทำบุญให้เขาเนาะทำ
ซื้อผ้าไตรซื้ออะไรถวายพระให้
พอวันที่ยี่สิบแปดจะโทรเช็คหาน้องดูว่าเป็นยังไงบ้างก็หายเงียบไปเลยเช็คยังไงก็หายเงียบไปเลยนะ
ยูโรก็แค่สามแสนกว่าบาทนะใช่ค่ะ
แต่ว่าทางครอบครัวบอกว่าที่กำลังกลุ้มขณะนี้ก็คือไม่มีเงินที่จะรับศพกลับมาทำพิธีที่ไทยนะ
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะเป็นกระดูกก็ได้ถ้าใครจะพอช่วยได้อะไรประมาณอย่างนี้นะครับ